ผู้ชมครับ News Show Special วันนี้หยิบเรื่องของส่วยสติกเกอร์ มาย้ำเตือนทบทวนแล้วก็กระทุ้งถามครับ
อย่าเพิ่งลืมกันนะครับเวลาผ่านมาเกือบเกือบหนึ่งเดือนแล้วกับปัญหาที่เกิดขึ้น
แนวทางการแก้ไขตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหน
ถ้าจะว่าไปแล้วนะครับตั้งแต่สสวิโรจน์ ลักขณาอดิศรจากพรรคก้าวไกล
หยิบเรื่องนี้มาเปิดโปงนี่เวลาผ่านมาแป๊บเดียวจะหนึ่งเดือนแล้วครับ
และเรื่องที่เกิดขึ้นนี้จริงแล้วเป็นเรื่องที่ผิด
แต่ทำไมยังมีคนทำและทำมานานแล้วด้วย
ที่สำคัญคือเรื่องนี้จะแก้ไขได้หรือไม่ครับ
ใครที่ติดสติ๊กเกอร์แล้วก็จะต้องไม่ไม่ต้องถูกจับ
หรือมีหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่รัฐออกมา
เป็น spot check หรืออะไรเขาก็จะมีการโทรแจ้งกันนะครับ
นิวโชว์ Special วันนี้พี่ติกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขนักข่าวไทยรัฐทีวีครับ
ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคนขับรถบรรทุก
ที่เขาจ่ายสวยสติกเกอร์ วิ่งรถบรรทุกมานานกว่า ยี่สิบ ปี
เปิดใจเล่าให้กับพี่ติฟังเลยครับบอกว่า
สติกเกอร์หลายรูปแบบเปรียบเสมือนกับสัญลักษณ์วิเศษครับ
เป็นเหมือนกับใบเบิกทางในทุกๆด่าน
ไม่ว่าจะบรรทุกสินค้าหนักเกินไปแค่ไหนก็ตาม ก็ผ่านได้ง่ายครับ
นอกจากนี้พี่ติของเราได้ขั้นตอนในการจ่ายส่วยสติกเกอร์จากแหล่งข่าว
เล่าให้ฟังว่าเริ่มจากทางกลุ่มผู้ประกอบการแต่ละเจ้า
จะรวมตัวกันครับนำเงินไปจ่ายให้กับคนกลาง
จากนั้นจะนำเงินไปจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่รัฐ
โดยสติกเกอร์มีราคาใบละ สามพันห้าร้อย บาท
นอกจากนี้ราคาจะแตกต่างกันไปนะครับ

ก็จะมีการนัดรับสติ๊กเกอร์ตามปั๊มน้ำมันและจดทะเบียนรถบรรทุก
ที่นำสติกเกอร์ไปติดก่อนจะดึงเข้ากรุ๊ปไลน์เพื่อใช้แจ้งข่าว
และต้องจ่ายเงินค่าไลน์กลุ่มทุกเดือนด้วยนะครับ
นอกจากนี้การลงพื้นที่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าแม้จะจ่ายส่วยสติ๊กเกอร์แล้ว
รถบรรทุกยังต้องจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่รัฐอีกเดือนละ สองพัน บาท
เพื่อเป็นค่าดูแลเวลาขับรถเข้าไปในพื้นที่ครับมีแบบนี้ด้วยครับ
สำหรับปัญหาส่วยสติกเกอร์เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นยาวนานนะครับ
และสวยรูปแบบนี้จะแบ่งพื้นที่ดูแลตามแต่ละภาค
หากรถบรรทุกต้องวิ่งข้ามภูมิภาคก็ต้องจ่ายส่วยสติกเกอร์เพิ่ม
ดังนั้นเราอาจจะเห็นรถบรรทุกที่วิ่งข้ามภาคจะติดสติกเกอร์มากกว่าหนึ่งแผ่น
คนที่ขับรถบรรทุกและยอมจ่ายสวยสติกเกอร์บอกว่าปัญหานี้มันฝังรากลึกจนยากจะแก้ไขครับ
ส่วนหนึ่งเกิดจากช่องโหว่ของกฎหมายด้วย
ที่อาจจะเปิดช่องให้เจ้าหน้าที่ที่มีใจทุจริตนำมาใช้หากิน
อีกส่วนหนึ่งก็มาจากตัวผู้ประกอบการบางคน
ที่เสนอราคาสวยแลกกับการบรรทุกน้ำหนักเกิน
หวังกินส่วนต่างกำไรจนละเลยความปลอดภัยของลูกจ้างครับ
ผมว่ามันมีช่องโหว่ของกฎหมายนะครับที่ ที่ต้องไปแก้อีกเยอะนะครับ คือ ทั้งผู้ประกอบการเองที่ ที่เห็นแก่ได้นะครับ
แล้วเอาความเสี่ยงของ พนักงานขับรถ มาใช้ในกิจการของตัวเองก็มีเยอะนะครับ
แต่คนขับจริงแล้วไม่อยากทำผิดกฎหมายอยู่แล้วครับเพราะวิ่งไปเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับ
เวลาเบรกรถที่บรรทุกน้ำหนักเกินเยอะๆแรงเฉื่อยก็จะเยอะนะครับ
การระยะเบรกก็ต้องกะระยะนะครับ แล้วถ้าจะเบรกกระทันหันยังไงก็ไม่อยู่ครับ
ก่อนหน้านี้สสวิโรธเคยให้ข้อมูลว่า
ขบวนการสวยสติ๊กเกอร์อาจจะมีมูลค่าเม็ดเงิน
เฉลี่ยแล้วเดือนละประมาณ เก้าร้อย ล้านถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
และในปี หนึ่งหนึ่ง มูลค่าสวยสติกเกอร์
อาจจะสูงถึง สองหมื่น ล้านบาทครับคุณผู้ชม
และแต่ละเดือนรูปสัญลักษณ์ของสติ๊กเกอร์
ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยจากเดือนห้าไปเดือนหกแบบนี้นะครับ
โชเฟอร์รถบรรทุกอีกหนึ่งคนครับที่ตอนนี้เลิกจ่ายสวยแล้ว
เล่าให้กับพิติฟัง บอกว่ายอมรับเคยวิ่งรถบรรทุก
และยอมจ่ายสวยแต่ทุกวันนี้เลิกแล้วครับ
ไม่อยากเอาชีวิตไปแขวนอยู่บนความเสี่ยง
เพื่อแลกกับค่าตอบแทนเที่ยวละสามร้อยบาท
วิ่งวันละสามเที่ยวได้เงินประมาณวันละเก้าร้อยบาทแต่ไม่คุ้มกับ
ความเสี่ยงและอันตราย ตัดสินใจหันหลังให้กับวงจรอุบาทเลย
ครับเขาใช้คำนี้เลยนะครับแต่ก็ยังใช้ชีวิตอยู่หลังพวง
มาลัยรถบรรทุก วิ่งรถทุกวันนี้ก็จะทำงานกับนายจ้างที่
ยึดความถูกต้องไม่จ่ายสวย จึงทำให้มีแต่ความสบายใจ ถาม
ว่าเม็ดเงินที่ได้แต่ละวันแตกต่างกันเยอะไหมเฉลี่ยแล้วได้
วันละประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อเดือนตกเดือนละประมาณ
สามหมื่น บาทซึ่งเขาอยู่ได้ครับ
โดยเฉลี่ยแล้วเถ้าแก่เขาก็ไม่ให้ขาดวันละพันบาทนะครับ
เพราะลูกน้องอยู่ได้ โดยเฉลี่ยแล้วเขาจะเอาใกล้เอาไกลให้
คันนั้นคันนี้สลับกันไปครับสลับกันไปเรื่อย
แบบว่าให้ลูกน้องได้วันละพันบาทนะครับ
ทำงานสิบห้าวันวีคหนึ่งเขาก็จะให้ได้หมื่นห้าประมาณเนี้ย
เงินเดือนไม่เกี่ยวนะครับเงินเดือนต่างหาก เงินเดือนต่างหาก

สรุปแล้วเดือนหนึ่งลุงก็จะได้ประมาณ
มันอยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสี่พัน เนี่ยครับ

ผู้ประกอบการเขาไม่ได้ติดคุกกับเรานะ

ไม่ขับแล้วรถแบกพอแล้ว
แบบรถแบกนะขาหนึ่งอยู่คุกนะครับ
ขาหนึ่งอยู่บนรถนะครับรถแบกอะ
นี่คือเสียงสะท้อนจากคนที่เคยจ่ายสวยและทุกวันนี้เลิกแล้วนะครับ
พี่เขาบอกเพิ่มเติมครับว่าแม้จะทำถูกต้องตามกฎหมาย
เชื่อไหมครับคุณผู้ชม เขายังเจอเจ้าหน้าที่รัฐบางคนมารีดไถ
ก็ต้องยอมควักเงินจ่ายเที่ยวละ สี่สิบ บ้าง ห้าสิบ บ้าง หกสิบ บ้าง
เขาเชื่อว่าปัญหาสวยสติ๊กเกอร์คงไม่มีวันจะแก้ได้ครับ
แค่เงียบไปเดี๋ยวก็กลับมาในรูปแบบใหม่
อีกหนึ่งคนที่ผมได้ไปพูดคุยครับพลตำรวจตรีวิวัฒน์ชัยสังคะรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ในฐานะหัวหน้าคณะทำงานอีกหนึ่งชุด
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องส่วยสติกเกอร์ส่วยรถบรรทุกหรือว่าส่วยทางหลวงแล้วแต่จะเรียก
เล่าให้ฟังว่าเมื่อเดือนพฤษภาคมจนถึงต้นเดือนมิถุนายน
ยังมีการจ่ายสวยสติ๊กเกอร์อยู่ครับเดี๋ยวรอสรุปช่วงปลายเดือนนี้อีกครั้ง
ว่าจะลดลงมากน้อยแค่ไหนพร้อมจะตรวจสอบทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ถ้าพบหลักฐานความผิดจะเอาผิดแบบไม่ละเว้นครับ
จากนี้ไปเนี่ยแนวทางหลักการก็ เราคงไปเน้นเอาว่า บรรทุกจากที่ไหน
นะครับเพราะนั้นต้องหาให้ได้เพราะนั้นถามว่าถ้าบรรทุกจากที่ไหน
จุดที่บรรทุกเนี่ยถ้ามันไม่เกิน มันก็จะไม่เป็นปัญหาที่อื่น
เพราะฉะนั้นถามว่าจากนี้ไป ก็อยากให้ช่วยช่วยกันนะครับร่วมกัน
แล้วก็จริงๆทุกส่วนนะครับที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราบอกปั๊บเนี่ยเราจะได้ร่วมมือร่วมใจกัน
แล้วก็ส่วนกลางเนี่ยจะได้จัดชุดออกไปสุ่มตรวจให้
แล้วก็ถ้าส่วนที่อยู่ปฏิบัติพื้นที่เนี่ย
เขาทำไม่ดีทำไม่ถูกต้อง
มันก็ต้องมีกระบวนการลงโทษกันเป็นเป็นปกติ
ปัญหาสวยสติ๊กเกอร์นี้เราไม่ลืม
คุณผู้ชมไม่ลืมดังนั้นทุกหน่วยงานต้องไม่ลืมนะครับ

หรือเป็นเพียงแค่ความตื่นตัวระยะสั้น

แล้วค่อยย้อนกลับมาจ่ายส่วยรูปแบบใหม่ที่แยบยลขึ้นกว่าเดิม
เราทุกคนจับตาดูเรื่องนี้อยู่